มีเหตุการณ์ที่สามีภรรยาจริงแล้วก็เลิกลากันไป
แต่ว่าเมื่อวานเป็นวันสำคัญของลูกนะครับ
เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกชายวัยสี่ขวบ
ตัวภรรยาก็เลยเอาลูกชายมาไว้ที่บ้านสามี
เพราะว่าสามีจัดงานเลี้ยงให้กับลูกชายใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าขณะที่ภรรยามารับลูกชายกลับบ้าน
สามีใช้ปืนจ่อยิงภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละครับ
ยิงตัวเองหวังจะฆ่าตัวตาย
แต่โยมทูตยังไม่รับนะฮะก็บาดเจ็บสาหัสไปนะครับ
ส่วนเด็กสี่ขวบตอนนี้กำพร้าแม่ไปแล้วนะครับ

ตำบลตลาดเกลียบอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็พบร่างของนางสาว
วรวรรณสังวิเศษอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเสียชีวิต
แล้วก็พบนายสิทธิพรวันดีอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตและเป็นผู้ก่อเหตุ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับโดยมีบาดแผลถูกยิงบริเวณศีรษะ
กระสุนทะลุเบ้าตานะครับ
จากการที่ตำรวจสอบถามนางทวรรณรัฐธัญญาดีอายุ ห้าสิบสี่ ปี

แล้วก็เธอก็ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เล่าให้ฟังนะครับว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านของนายสิทธิพร ซึ่งนายสิทธิพรเนี่ย
ก็เป็นอดีตลูกเขยแล้วนะเพิ่งจะเลิกรากับลูกสาว
ไปได้หนึ่งเดือนมีลูกด้วยกันตอนนี้ก็เป็นลูกชายเนี่ย
วัยสี่ขวบแล้วและเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสำคัญ
ของลูกชายของพวกเขาก็คือครบรอบสี่ขวบ
ตัวลูกสาวของฉันเนี่ยก็เลยพาลูกชายหรือว่าหลานฉันเนี่ยนะ
มาส่งที่บ้านให้พ่อเขาได้ฉลองวันเกิด
เมื่อช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับก่อนที่ลูกสาวของฉันเนี่ย
ก็จะกลับไปที่บ้านของเธอ จากนั้นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
เวลาตีหนึ่งปรากฏว่ามีวีดีโอคอร์มาหาลูกสาว
บอกว่าให้ไปรับลูกชายกลับได้แล้ว ซึ่งในวีดีโอคอลนั้น
มันมีภาพที่น่าตกใจอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณ
คือนายสิทธิพรอดีตสามีเอาปืนมาถือเล่นอยู่ด้วย
เอาปืนมาถือเล่นด้วย ตัวของผู้ตายนะครับ ค่ะ
ก็เห็นในวีดีโอคอลว่าเอาปืนมาถือเล่นทำไม
แล้วก็อยู่กับเด็กวัยสี่ขวบมันอันตรายหรือเปล่า
คือคนเป็นแม่ตกใจพอคนเป็นแม่เห็นว่าพ่ออยู่กับลูกแล้วมีปืนแบบนี้
แม่ก็เลยต้องชวนยายจะไปรับหลานด้วยกัน
ใช่ครับบอกไปรับหลานชายที่บ้านของนายสิทธิพรกัน
พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับตัวผู้ตายก็เดินลงไปรับลูก
ทีนี้ฝ่ายชายกลับอุ้มลูกเข้าไปในบ้าน
ผู้ตายวิ่งตามไปจากนั้นนะคุณฝ่ายชายไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใช้ปืนยิงผู้ตายทันทีสองนัด ล้มฟุบจมกองเลือด
จากนั้นก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละครับยิงขมับตัวเองเพื่อจะตายตาม
แต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคุณเหตุการณ์นี้ แม่ยายเนี่ยบอกว่าตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะมาเสียลูกสาวและไม่คิดว่าอดีตลูกเขยจะกล้าทำเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ค่ะ
แม่ยายบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น
เสียลูกสาวครั้งนี้เสียใจมากส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบแน่ชัด
ทราบเพียงว่าทั้งสองคนเนี่ยเลิกรากันไปแต่ทั้งคู่ก็ยังผลัดกันไปรับลูกเนี่ยมาดูแลนะครับ
เดินไปอุ้มลูกพออุ้มลูกเสร็จมันก็จ่อยิงตรงนี้เลยอะค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไม่พูดเลย เอาลูกเขยคนจ่อยิง แล้วก่อนจ่อได้ยินเสียงเสียง ไม่พูดอะไรจ่อยิงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เขายิงเสร็จยิงกี่
มันแต่ตัวมันไม่ไม่ไม่
ไม่เถียงเลยค่ะ แล้วทะเลาะกันก่อนไหมพูดถึงก่อนจะมา ไม่ได้ทะเลาะมีแต่ว่าหลานน่ะ
ซึ่งนอกจากวีดีโอคอร์ที่นายสิทธิพรเขาควักปืนออกมาเล่น
แล้วก็อดีตภรรยาเห็นแล้วนะครับ
ก็พบว่ามันมีการโพสต์อะไรที่เป็นรางหรือเปล่า
คือโพสต์ไว้ตอนห้าทุ่มเมื่อวานนี้
เป็นรูปของตัวเขาเองกับลูกชาย
ในวันเกิดครบสี่ขวบของลูกชาย
พร้อมกับข้อความบอกว่าไปไอ้ลูกรักไปกับพ่อนะ
ซึ่งเรื่องนี้แหละครับทางญาติเองนะครับ
คนใกล้ชิดบอกว่าเหมือนโพสต์เป็นลาง
แล้วก็โพสต์ว่าเหมือนจะก่อเหตุไงคุณนะ
ซึ่งตำรวจจะสอบปากคำนายสิทธิพรอีกครั้ง
หลังจากที่ต้องส่งโรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสก่อนนะครับ
ถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ